อีกหนึ่งสิ่งหนึ่งเรื่องที่เราไม่พูดถึงคงเป็นไปไม่ได้
คือเรื่องของไม้เคาะหัวของหลวงพระคูณซึ่งท่านเคยใช้
ล่าสุดเนี่ยพระครูสถิตวราพรพระลูกศิษย์ของหลวงพระคูณ
เดินทางมาจากวัดสว่างอารมณ์จังหวัดสมุทรปราการครับ
จึงได้ขอไม้เคาะหัวจากท่านมาไว้บูชา
แต่มาตอนนี้เห็นว่าควรแล้วล่ะที่จะนำมาไว้กับหลวงพ่อคูณ
พระที่เป็นที่เคารพรักของสาธุชนทั่วโลก
จึงได้นำกลับมามอบให้กับทางมหาวิทยาลัยขอนแก่น
นำเข้าอนุสรสถานเพื่อให้ประชาชนได้ไปชมกันต่อไป
ใช่ค่ะคือทางด้านรองศัตว์อาจารย์ในแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุล
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์ก็บอกว่าระหว่างนี้
จะเก็บไม้เคาะหัวของหลวงพ่อคูณเอาไว้
ห้องเก็บสรีระสังขารครูใหญ่หลวงพ่อคูณ
ที่อยู่ที่ชั้นเจ็ดที่อาคารเรียนรวมคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ร่วมกับสิ่งของอื่นที่เคยใช้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเตียงผ่าตัดเครื่องมือผ่าตัด

หลังจากนั้นจะมีการนำไปตั้งแสดงในอนุสรสถาน

รวมถึงทางด้านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยก็บอกอีกด้วยนะคะ
ว่าในอนาคตก็มีแผนการจะจัดสร้าง
ห้องที่ชั้นเจ็ดเป็นห้องนิทัศกาลหลวงพ่อคูณ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีชื่อพิพิธภัณฑ์
เพราะว่าจะไปซ้ำกับอนุสรสถาน
แต่อย่างไรก็ตามจะมีการหารือเรื่องนี้กัน
หลังจากเสร็จพระราชพิธีพิธีหลังจากเสร็จพิธีพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อคูณนะคะ